กลับมาในช่วงนี้มากันที่สาวสวยสายฮาอย่างฝ้ายนัทพัฒน์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นเงียบแบบนี้งานเพียบค่ะ
ครอบครัวได้แล้วว่า ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะคือก่อน
หน้านี้น้องได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้สำเร็จ
แถมยังถอยรถยนต์แบนหรูให้เป็นรางวัลกับตัวเองอีกด้วย
งานนี้แม้เจ้าตัวจะต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกสิบเท่า

แต่สาวปุ๋ยไฟล์บอกเลยว่าสู้ตายสบายมากค่ะ
ส่วนเรื่องความรักนะคะชีบอกว่านุ่มเนี่ยมีเข้ามาขายขนมจีบอยู่เยอะเลยนะคะ
แต่สำหรับเธอถ้าไม่ใช่ไม่เลี้ยงให้เสียเวลานะจ๊ะ

ช่วงที่แบบว่างานเยอะเนี่ยก็ซื้อบ้านให้แม่
แล้วก็ไม่ใช้อย่างอื่นเลยนอกจากผ่อนบ้านอย่างเดียว
ก็เลยหมดภายในเจ็ดเดือน
และก็เลยสร้างหนี้
ค่ะ โอ้ย บ้านราคาเท่าไหร่

เพราะไปซื้อต่างจังหวัดก็ประมาณไม่ถึงค่ะพี่จะแปดหลักผม
หนูคงล่วงหมดแล้วนะค่ะ
พอบ้านหมดปุ๊บก็เลยซื้อรถให้ตัวเอง
ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน

เพราะที่ผ่านมาก็เป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายค่ะ

ก็ที่ผ่านมาเราเหนื่อยกับเรื่องความรักมาเยอะ

มีคนเข้ามา แต่ว่า
คือตอนนี้แบบไม่รู้เลยทำไมมาเยอะขนาดนี้

ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วถ้าไม่ใช่บอกเลย

เขาจะแบบว่าคือคนต่างจังหวัดเขาจะรู้สึกอุ้ยสามเอ็ด สามสอง

ทำงานใช้เงินเที่ยวให้สนุก
อะไรอย่างนี้คือแม่แม่ไม่รีบไม่รีบ

ปุยไฟล์ค่ะใช้ชีวิตตอนนี้ให้มันแบบมีความสุขไปก่อน
ก็เข็ดแหละกับความรักครั้งเก่า
ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นการปิดประตูหัวใจ
แล้วก็เอ็นจอยกับสิ่งรอบข้างให้มันมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าไปบายบาย
เซกุ๊ดบายไปเลยนะจ๊ะไม่ใช่ก็ไม่เลี้ยงไข้เอาไว้ชีว่าแบบ
ก็ดีนะจริงแล้วก็ทำให้มีจุดมุ่งหมายในชีวิต
ในการทำให้ครอบครัวก็ทำให้เราขยันหมั่นเพียนมากยิ่งขึ้น
เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งสาวที่น่าชื่นชมจริงเลย